กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะมาดูพิษโควิดนะครับ
ทำให้ผู้ชายคนนี้ตกงานและตระเวนไปตามร้านสะดวกซื้อ
หยิบอะไรกลับมาได้หยิบมาหมดเลยหยิบติดมือมาหมดเลยนะฮะ
แล้วก็กล้องวงจรปิดสามารถที่จะจับภาพผู้ชายคนนี้ได้
ขณะที่เข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เขาก็เดินไปเดินมาเลือกซื้อสินค้าแต่ ที่เห็นว่าเหมือนเลือกซื้อเนี่ย
ไม่ได้เอาไปจ่ายตังค์นะ หยิบไปเลยครับ ใช่หยิบไปเลย
สักพักหนึ่งนะฮะก็ออกจากร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นี่
แอบซ่อนไว้ภายใต้เสื้อคลุมนิดหน่อยนี่ขณะที่กำลังจะเดินออกไปนะครับ
ก็เลือกซื้ออีกนิดหนึ่งไม่ได้เลือกซื้อสิคุณเลือกหาเลือกหยิบอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ และสิ่งของที่เอาไปส่วนใหญ่นะคุณ มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นี่นะครับหลังจากที่กล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเชียงใหม่เนี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย
จับภาพคนร้ายได้นะฮะก็เป็นชายอายุประมาณยี่สิบปี
รูปร่างผอมสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ
ก็เข้ามาลักขโมยสิ่งของภายในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะครับ
ชุดสืบสวนสพช้างเผือกออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุรายนี้
จนสามารถตามจับกลุ่มได้คุณที่บ้านพักย่านซอยเจดีปล่อง
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับผู้ก่อเหตุนี่คือคนที่นั่งยองๆนะ
คนที่นั่งยองอยู่ข้างล่างเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุประมาณยี่สิบปีนี่แหละครับ
ก็คือนายทิเบศอินทรสหรือว่าชื่อเล่นว่ากาแฟนะครับ
ตัวผู้ต้องหาพักอยู่ที่บ้านกับพ่อ
พ่อคนที่ใส่กางเกงในยืนอยู่นั่นนะฮะนั่นคือพ่อของเขา
ทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านคุณ
เข้าไปตรวจค้นพบอะไรบ้างล่ะคุณเยอะแยะเลย
ให้เขาเปิดตู้ให้ดูให้เขาเปิดตู้เย็นให้ดู
ให้เขาเอารังออกมาเจ้าหน้าที่เทออกมา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเต็มไปหมดเลยนะครับ
อกจากนี้ในตู้เย็นก็จะมีอาหารเหล่านี้แหละฮะ
เขาบอกว่าขโมยมาเพื่อที่จะเอามาประทังชีวิต

เลือกขโมยเฉพาะของกินเท่านั้นเพราะว่าช่วงนี้ตกงาน
เขาบอกว่าโอ้ชีวิตมันยากลำบาก
ก็ต้องขโมยของกินมาประทังชีวิตแหละครับ
แต่ก็ไม่รอดพ้นการจับกลุ่มนะฮะ
จับกลุ่มควบคุมตัวพร้อมกับยึดของกลาง
หลายรายการส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ในข้อหารักทรัพย์ต่อไปนะครับ